เทศกาลสงกรานเนี่ยก็ต้องกลับไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่

สองคนนี้เป็นเพื่อนบ้านกันนะ
เดี๋ยว ท่านหนึ่งอายุแปดสิบเอ็ดกับเจ็ดสิบแปดอะ

แต่มีปัญหาคือบ้านใกล้กันแล้ว

ดังเหลือเกิน ยายเนี่ยต้องกินยานอนหลับทุกคืนเลย หรอ โอ้
แม่ให้สำเร็จนะ ให้ให้ ให้ไม่มีเสียงเลยนะ
ให้เขาถอดเสียงไปเลย ถ้าเขายังติดเสียงอยู่ มันก็ไม่แน่นอน
เพราะเป็นอารมณ์ของเขาเครื่องของเขา
แล้วลูกจะไปบอกใครอะลูกก็ต้องบอกเสด็จแม่อีกแม่ นี่คือยายหนุนวัย แปดสิบเอ็ดปีคุณผู้ชมฮะ ถึงขั้นต้องไหว้ขอพรกับเจ้าแม่พญางิ้วดำเลยนี่คือชั้นสองของบ้านท่านนะ ก็เป็นเป็นไม้ ครับ อืมฮะ
แก่โบราณอายุหลายร้อยปีอะอันเนี้ย คือยายหนุนเนี่ยอยากจะให้เจ้าแม่พญานาคงิ้วดำครับดลใจให้เพื่อนบ้าน ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ ครับ
เนี่ยปิดหน่อยได้ไหมปิดเสียงน้ำพุบูชาพ่อปู่พญานาคหน่อยได้ไหม รบกวนยายหนุนเขาเขานอนไม่ได้ครับ ใช่ฮะพี่น้ำแข็ง อ๋อนี่เหรอน้ำพุด้านหลัง
ไม่เขาจะเปิดตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยไง
คืออาจจะไปเปิดในช่วงที่ยายหนุนแกต้องนอนไง

หนุนเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเธออยู่คนเดียวที่บ้านหลังนี้มาสิบห้าปีแล้ว
ที่ผ่านมาโอ้ยสงบเรียบร้อยดีหลับได้สบาย
จนปีที่แล้วปีที่แล้วบ้านฝั่งตรงข้าม
มีการก่อสร้างรูปปั้นพญานาค
แล้วก็ติดตั้งน้ำผู้แล้วก็ไฟประดับต่าง

พอตัวเองมีบ้านก็ทำให้อีกฝ่ายเปลี่ยนไป
ไม่พูดคุยไม่พูดจากันเหมือนอย่างเคย
เนี่ยดอมเมื่อกี้ที่เราได้ยินน่ะ
เสียงที่เราได้ยินอยู่อันนั้นคือเสียงน้ำผู้ใช่ไหม

อย่างนี้งั้นขอขอฟังนิดนึงนะคะ

ไม่แต่อันนี้อันนี้คือเขามาถ่ายตรงหน้าน้ำผู้ไง

แต่ยายหนุนแกบอกไงแกหลับยากอะ

มืดตึ๊บเงียบกริ๊บผมถึงจะผมถึงจะหลับผมถึงนอนได้

แต่ยายหนุนแกนอนไม่ได้ก็ต้องกินยานอนหลับเอาอะ
แล้วพอมีเรื่องกันกับบ้านฝั่งตรงข้าม
เคยไปร้องเรียนกับหน่วยงานแล้วแต่ปัญหาก็ยังไม่จบครับ
ยังแก้ไม่ได้ที่ทำได้ตอนนี้ก็คืออย่างที่เราเห็น
ยายหนุนแกต้องไปไหว้ขอพรกับเจ้าเจ้าแม่พญางิ้วดำเลย ค่ะ
เพื่อความเป็นธรรมล่ะก็ต้องมาคุยกับบ้านฝั่งที่มีน้ำผู้บูชาพ่อปู่พญานาค
ก็คือบ้านของยายบนครับนี่ยายบนในอายุเจ็ดสิบแปดปี
เล่าให้ฟังว่ารูปปั้นพญานาคพ่อปู่มุจรินนาคาราช
ได้มาหลังจากที่ตนเองเนี่ยไปกรรมฐานเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นนั่งหลับตาสมาธิเห็นดวงไฟมาแตกอยู่ข้างหน้า
พระอาจารย์มานั่งประกบข้างยายเลย
แล้วยายก็เห็นพญานาคตัวใหญ่ตัวใหญ่มากมาเลื้อยให้ยายเห็น
สาเหตุที่ต้องติดน้ำตกให้พญานาคเพราะเมื่อก่อนเนี่ย
เอาเอาไปตั้งไว้บนบ้านแล้วพญานาคท่านร้อน
ก็เลยย้ายไปข้างบ้านก็ยังร้อนอีก
ย้ายมาอยู่ที่เย็นก็ตรงนี้แหละตรงที่ตั้งไว้ตรงนี้
นอกจากนี้ยายเองเนี่ยสื่อสารกับพญานาคได้ตลอดเวลาเลยนะ
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ เรียกว่าเกลียดกันจนไม่อยากเห็นหน้า
ถึงขั้นเอาเสื้อผ้ามาตากเอามาปิดไว้
บางวันเอากางเกงในมาขึงปิดไว้เลย

ร้อน หลวงพ่อเคยมาเข้าฝันเข้า ไม่เข้าเรื่อยเลย
เมื่อเช้าฉันจะเลื้อยกัญชัยดูกัญชัยไม่ให้เลื้อยที่นู่นน่ะ
น้ำเสียงน้ำตกอะเวลานี้ข้างบ้านของมันดัง
กรรมมีจริงไหมล่ะกรรมมีตัวตนไหมทุกวันนี้เขาจะไม่ไหวอยู่แล้ว
คุณไปยืนถนนคุณก็เห็นแล้วว่ามันดังไม่ดังอะ

พ่อไม่ทำใครหรอกพ่อมาสายธรรมะ

นี่ฮะยายบนก็ถามกลับนักข่าวเลย
ลองไปยืนตรงถนนเนี่ยแล้วฟังสิมันดังไม่ดัง
นักข่าวก็ต้องลองวัดคุณภาพเสียงครับว่าเกินมาตรฐานหรือเปล่า
จุดแรกเนี่ยคุณผู้ชมจุดแรกก่อนเลยคือ

อยู่ในสัญญาณรบกวน
ก็คืออันนี้ก็ถือว่ารบกวนแหละอยู่ในสีเหลืองสีเหลืองแบบนี้ยังไม่ได้ไปถึงแดงนะ

ขยับมาหน่อยขยับไปที่บริเวณรั้วบ้านของป้าบนและป้าหนุน
อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เดซิเบลอยู่ในเกณฑ์สีเขียวอันนี้ขยับ

ใช่ก็ไม่กระทบต่อการได้ยินครับ อ่า
หลังจากนั้นก็ไปวัดที่ บนเตียง เลยนะ เตียงเลยไหม อะ

เท่าไหร่อยากรู้ตรงนี้ ผมวัดคุณภาพ เสียง แป๊บนึงครับ สี่ สิบเดซิเบล
คือได้ยินแหละแต่ว่าเบาแล้วก็แผ่วมาก ค่ะ

นายรัฐโรธเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้าน
ที่ตั้งน้ำบูชาพญานาคแล้ว
ก็คือบ้านของยายบน

แต่ก็ ขอความร่วมมือกันแล้วกันนะยายบอลนะ
ยายบนก็ลดเสียงลงบ้าง มัน หรือหรือยายบนยายบนอาจจะไม่ต้องเปิดทั้งวันได้ไหม แล้วเดี๋ยวก่อนนะ เสียงน้ำพุมันจะหรี่ยังไงเหรอ
เปิดแค่บางช่วงได้ไหมพญานาคท่านอาจจะไม่ได้ร้อนตลอดทั้งวันไง
แต่คือความเชื่อคือเขาบอกว่าถ้าเกิดมีน้ำอย่างนี้พี่เบิร์ตมันจะต้องไหลตลอดเวลา
ห้ามน้ำนิ่งถ้าเกิดน้ำนิ่งอะสิ่งดีๆมันก็จะไม่ไหลเข้ามา โอ้นี่นี่นี่เห็นไหม แต่ว่า

อำนวยความสะดวกให้กับพ่อปู่พญานาคแล้ว

มันเป็นเรื่องที่พูดยากนะพี่เบิร์ต
เป็นเรื่องความศรัทธาไงหลักคิดหลักศรัทธาของเขา ค่ะ